เรื่องดีกันหน่อยไปดูตัวอย่างที่ดีนะครับ
คนนี้คนนี้นะครับหนุ่มคนหนึ่งครับในจังหวัดสงขลานะครับ
ถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะเป็นผู้พิการแต่ว่าก็ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะครับ
และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขไปดูกันหน่อยว่าเขาใช้ชีวิตอย่างไรนะครับ
นี่แหละหนุ่มหน้าเข้มคนนี้แหละครับ
ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกันชื่อของเขาก็คือนายอับดุลเลาะมะลี
หรือว่าชื่อเล่นเนี่ยก็คือแบลีอายุ ยี่สิบหก ปีครับ
อาศัยอยู่กับครอบครัวในพื้นที่อำเภอสบาย้อยจังหวัดสงขลา
เขานั้นพิการมาตั้งแต่กำเนิดโดยท่อนล่างนะครับเหลือเพียงสะโพก
ไม่มีขาส่วนแขนทั้งสองข้างเนี่ยกุดเหลือประมาณข้อศอก
โดยแขนซ้ายมีติ่งนิ้วโป้งเพียงนิ้วเดียว
แต่ว่านั่นไม่ใช่อุปสรรคในการใช้ชีวิตประจำวันครับ
เพราะว่าแบรีนั้นยังสามารถประกอบอาชีพและเรียนหนังสือได้เหมือนคนทั่วไป
โอ้โหเขาได้รับฉายานะครับว่า
แบลีนิ้วเดียวสร้างฝัน

ชื่อว่าแบรี่นักเลงนิ้วเดียว

มันอาจจะหมายถึงความใจถึง
แล้วก็ใจดีแล้วก็ช่วยเหลือชุมชนด้วย

แล้วก็เขานั้นยังได้รับเลือกคัดเลือก

เทศบาลท่าพญาอีกด้วยนะครับ

ความสามารถของแบรีต้องเรียกว่าไม่ธรรมดานะครับ

และตามงานแสดงสินค้าต่างๆซึ่งตัวเขาเองก็มีความสามารถในการเพ้นแก้วได้อย่างสวยงามอีกด้วย
กลายเป็นอาชีพหลักสร้างรายได้ให้ตัวเขาเนี่ยนับหมื่นบาทต่อเดือนนะครับ
นอกจากนี้ เขายังขับรถเพื่อเดินทางไปเรียนหนังสือที่ศูนย์การส่งเสริมการศึกษานอกระบบ
และการศึกษาตามอัธยาศัยหรือว่ากศนนี่แหละ ที่อำเภอสะบ้าย้อย ค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะครับเขานั้นจบมัธยมศึกษาปีที่หกแล้วและอยู่ระหว่างเรียน
เตรียมอาชีวศึกษาสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจที่ศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพอำเภอสบาย้อย
และสามารถใช้คอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือได้อย่างคล่องแคล่ว
ถึงแม้ว่าจะมีเพียงนิ้วเดียวนะครับ
นี่ใครที่ท้อแท้ตอนนี้ดูชีวิตของแบรีเอาไว้
เป็นตัวอย่างนะครับเป็นกำลังใจอย่างดีเลยทีเดียว
แล้วนี่แหละครับความสามารถของแบรีไม่หมด
ยังมีอีกเขายังเป็นนักกิจกรรม
และจิตอาสาตัวยงนะครับเป็นทั้งวิทยากร
ในการบรรยายการเพ้นสีแก้วของกศนอำเภอสบาย้อย
ยังเดินทางไปร่วมงานต่างได้ทั่วประเทศ
และยังช่วยเหลืองานสาธารณประโยชน์ทุกอย่าง
กลายเป็นที่รักของทุกคนในอำเภอสบาย้อย
และมีการตั้งกลุ่มแฟนคลับด้วยนะ
เออชื่อว่าอะไรคะ นี่ไปดูกันได้เลย
แล้วก็ตั้งแฟนเพจอันนี้มาเพื่อเป็นกำลังใจให้เขานั่นเอง
แล้วก็คติประจำใจของเขาก็คือความฝันสร้างได้
ถ้าหัวใจไม่ยอมแพ้นะครับ
แล้วนอกจากนี้เขายังตั้งเป้าหมายว่าจะเรียนให้สูงที่สุด
อย่างน้อยเนี่ยก็ต้องเรียนให้จบปริญญาตรีสาขาคอมพิวเตอร์ครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้โหปรบมือเลยอะ นึกว่าแต่จะมีที่ต่างประเทศที่คุณนิกวูยชิ
เป็นชาวออสเตรียที่แบบออสเตรเลียที่แบบมีลักษณะแบบเนี้ย โอ้ประเทศไทยก็มีเป็นไอดอลเลยนะเนี่ยสุดยอดจริงๆค่ะ ครับ เป็นกำลังใจให้กับคน
สิ้นหวังเนี่ยนะคะมองแบบนี้เราก็จะรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยยังมีวันพรุ่งนี้